ดูเรื่องโควิดสิบเก้ากันก่อนนะฮะ ถูกต้องครับ ใช่ค่ะเรื่องสำคัญค่ะ
ก่อนจะไปดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ดูเรื่องของผู้ชายคนนี้
เขาอ้างว่าเขาถูกพิษของโควิดสิบเก้าเล่นงานนะ
เป็นคนที่การศึกษาดี นะได้งานได้การก็ดี ค่ะ
ระดับรองผู้จัดการของบริษัท ใช่เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ
เกียรตินิยมด้วยนะคะ แต่บอกพอเจอโควิดเล่นงานเข้าไปเนี่ย
บริษัทลดเงินเดือนเขานะโบนัสก็ไม่มี
เลยต้องไปค้ายาบ้าไปค้ายาไอซ์ นี่ฮะ เหตุผล กลายเป็นหมดอนาคตหนักกว่าเดิมค่ะ
ถูกจับจนได้นะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ
ตำรวจกับทหารนะครับไปจับผู้ต้องหาค้ายาเสพติดนะครับ
หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่หกตำบลทุ่งคอก
อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับหลังจากให้สายเนี่ยล่อซื้อนะฮะ
ขอซื้อยาบ้าหนึ่งหมื่นเมตรนี่ก็เอามาส่งขับรถเก๋งมาส่งนะฮะ
ที่จุดนัดพบที่บ้านหลังนี้ เจ้าหน้าที่ก็เลยจับซะเลยครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะแล้วเอาไปตรวจค้นเนี่ยโอ้โหในรถยนต์นะครับ
ทั้งยาบ้ายาไอซ์ซุกอยู่เต็มไปหมดที่พักเท้าก็มีนะ
ใต้เบาะนั่งด้านข้างคนขับก็มี นี่ฮะ นายณัฐศาสตร์
ศรีนาอายุยี่สิบหกปีนะครับชื่อเล่นชื่อเสือนะครับ
เขาเป็นคนลำปางนะฮะของกลางที่เจอเนี่ยได้ยาบ้ามาสามหมื่นเมตร
ยาไอซ์อีกสองร้อยเก้ากรัม โทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่อง ค่ะ
ผู้ต้องหาบอกว่าเขานี่ก็เรียนจบมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคเหนือ
คือเรียนเก่งถึงขั้นได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะฮะ จบมาเนี่ย
ไปทำงานเป็นรองผู้จัดการบริษัทเดินรถในจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
แต่ว่านายนัทศาสตร์เนี่ยอ้างว่าทำได้สองปีเกิดโควิดสิบเก้าระบาดเมื่อปีที่แล้ว
นะทำให้เขาถูกลดเงินเดือนบริษัทโบนัสก็ไม่มีให้นะครับ
ทีนี้ก็แบบแหม่เดือดร้อนเรื่องเงิน ก็เลยไปค้ายาเสพติดฮะ
ค้ายาบ้ายาไอซ์ก็ไปรับยามาจากเอเย่นอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ไปส่งตามจังหวัดต่างยอมรับว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
ก่อนจะถูกจับในวันนี้นะครับก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะครับ
ผู้ชมครับถูกดำเนินคดีไปวันนี้มาส่งให้กับลูกค้าที่สุพรรณบุรีค่ะ
แม่คิดสั้นจริงเลยอย่างนี้ จริงค่ะแล้วก็ยาเสพติดของกลางในจำนวนเยอะเลยนะคะ
คือทุกคนได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้ากันหมดแล้วค่ะ
แต่ก็ต้องหาทางออกด้วยวิธีอื่นนะคะก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง
หรือว่าหาอาชีพเสริมที่ดีทำนะคะ